เอาที่สุรินทร์นะคะคนทำผิดแล้วรู้สึกสำนึกผิด
อยากจะปรับปรุงอยากจะแก้ไขเป็นเรื่องที่ควรสนับสนุนกันใช่ไหมคะ
นี้ไม่รู้ยังไงค่ะเขาบอกมีผู้หญิงคนนึง
เขาบอกว่าเขารู้สึกผิดฮะเพราะว่าเขาเนี่ย
ไปมีอะไรกับหัวหน้าสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งระดับด็อกเตอร์มาตลอดห้าเดือน
รู้สึกผิดอยากจะเลิกอยากจะหยุดพฤติกรรมนี้
ปรากฏว่าหัวหน้าสำนักเนี่ยไม่ยอมเลิก
ส่งรูปลามกอนาจารย์มาให้แล้วก็มีพฤติกรรมแบบ

เดี๋ยวอันนี้คือคลิปที่ส่งมาอย่างนี้เหรอ?
ใช่ค่ะ เขาเป็นพระเหรอ
ฝ่ายหญิงอ้างว่าเขาเป็นพระค่ะ
เป็นพระที่เป็นหัวหน้าสำนักปฏิบัติธรรม

ระดับดรเลียหน้าจอโทรศัพท์
แล้วก็ส่งรูปลามกอนาจารย์แบบ
โชว์ของของตัวเองมาให้ดู
ของของเขาอะ คู่กับหน้าของฝ่ายหญิงส่งมาให้ดูอย่างเงี้ย ของลับเขา
แล้วก็ยังมีข้อความด้วยนะคะนอกจากภาพ
ครบเลยนะทั้งภาพเสียงและข้อความ
มีข้อความส่งมาหาด้วยชวนไปอาบน้ำที่สำนักปฏิบัติธรรมบ้างล่ะ
แต่ว่าฝ่ายหญิงก็บอกว่าเออไม่สะดวกค่ะเป็นประจำเดือน
ฝ่ายชายก็บอกว่าเอองั้นพักผ่อนละกันเดี๋ยวหายแล้วจะชดเชยให้อันเนี้ย
อยากกอดทำยังไงมาไหมไม่ต้องข้ามเรือแล้วเดินได้สบายไปรับถึงที่
พี่รักคิดถึงจังมาอาบน้ำบ้านพี่จะอาบด้วย
อันนี้ไม่รู้พระจริงไหมแต่ถ้าพระจริงก็ อันนี้อาบัติได้หรือยังคะ
ส่งข้อความอย่างนี้ไปหาโยมศรีกาเนี่ยนะแล้วเป็นดรด้วยเหรอ?
เป็นดรเป็นหัวหน้าสำนักปฏิบัติธรรมค่ะ
งงไหมคะ มาอาบน้ำบ้านพี่จะอาบด้วย เดี๋ยวนะเออ
มีอีกนะมีอีกนะบางข้อความบอก ขอกางเกงหน่อย มาศึกพี่หน่อย
จะไปอยู่ด้วยทนไม่ไหวแล้ว แล้วก็เรียกฝ่ายหญิงว่า โอ้อยากศึกด้วย
ที่รักแบบรัวที่เนี่ยมาศึกขอกางเกงหน่อยมาศึกพี่ไปอยู่ด้วย
ด่วนไม่ทนแล้ว กินแตงโมห้าชิ้นอ๋ออาจจะเป็นเวลา
ชาวบ้านเขาเอาพัฒนาหารมาถวายคือไม่อิ่มไม่สุขสบาย
อย่างเงี้ยเหรอ มีอีกแล้ว บางข้อความ ถึงขั้นห้ามบอก ห้ามเลยนะ
ห้ามเธอเป็นประจำเดือน เพราะว่าคิดถึงอยากกอดอยากมีอะไรด้วยฮะ
เนี่ยที่รักที่รักที่รักที่รักจ๋าที่รักครับคิดถึง
หมดยังคะเนี่ยมีอีกใช่ไหมยังมีอีกใช่ไหมไล่ไปสิ
โอ้มีโทรด้วยนะบางครั้งเนี่ย อ๋อนี่ไงนี่ไงไปไหน
เธอเป็นประจำเดือนอีกแล้ว ไม่ไม่ให้เป็นจะกินเย็นนี้ เอาสิ
เอาเข้าไป กินอะไรอีกอะ เอาเราคุยกับฝ่ายหญิง อะว่ายังไงฮะ
เราคุยกับฝ่ายหญิงผ่านทางโทรศัพท์นะเธอบอกว่าเธอรู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้น
คือเริ่มแรกเนี่ยรู้จักกับพระรูปนี้ อุ้ย เป็นเจ้าอาวาส ก็คือหัวหน้าสำนักปฏิบัติธรรมมาแหละ
เป็นเจ้าอาวาสสำนักปฏิบัติธรรมในจังหวัดสุรินทร์ไปรู้จักเพราะมีโอกาสได้ไปทำบุญที่ศาลปฏิบัติธรรม ครับ
ก็เลยได้คุยกันเลื่อมใสค่ะเลื่อมใสในตัว เพราะว่าเขาดูมีความรู้นี่ใช่ไหม
ภาพหน้าจอนี่มันขัดกับเรื่องที่ที่ฉันเล่าเหลือเกินเลื่อมใสในตัวพระรูปนี้
แล้วพระรูปนี้โทรมาคุยด้วย ตอนที่เริ่มใสคือคงไม่ได้เห็นสภาพแบบนี้
ยัง ยังห่มเหลืองแบบนั่งเทศนั่งแสดงธรรม ไม่ได้มานอนหมอนชมพูแบบนี้นะคะ
แล้วก็เลขที่รักรัวแต่พอพระโทรมาคุยด้วยเลยรู้สึกดี
แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์เริ่มพูดคุยเชิงชู้สาว
จนถึงขั้นคุยเซ็กโฟนกันค่ะเกิดเป็นความรักขึ้นมา
จากศรัทธา สู่ความรัก ฉันชู้สาว
ซึ่งพระเนี่ยมักจะบอกว่ารักเธอคุยกับเธอแล้วสบายใจ
แล้วก็ให้เธอไปหาที่กุฏิเกือบทุกวันตลอดระยะเวลาห้าเดือน
จริงจังถึงขั้นบอกว่าจะศึกจะมาสู่ขอ
เธอบอกเธอรู้สึกผิดเพราะเธอรู้ว่าที่ทำอยู่เนี่ยอาบัติปราชิกแล้ว
ศรีกากับพระสงฆ์คือยังไงด้วยประกันทั้งปวงมันไม่ได้
เธอบอกเธอรู้ว่าผิดแต่รักไปแล้ว
ทั้งคุยทั้งส่งภาพทั้งมีอะไรกันลึกซึ้ง
ผ่านมาห้าเดือนเธอบอกมันความรู้สึกผิดมันกัดกินอยู่ในใจ

ก็เลยบอกเลิกบอกเลิกไปปรากฏพระไม่ยอมให้เลิก
ส่งภาพลามกอนาจารย์มาให้ดูตลอด
ขอร้องให้เธอรับสายถึงขั้นร้องไห้
ไม่รับก็โวยวายทำลายข้าวของล่าสุดถึงขั้นนี่
หักเสียนพระพุทธรูปส่งมาให้ดูค่ะ
ปรากฏว่าช่วงหลังพระรูปนี้มีศรีกาคนใหม่
เธอเลยบอกว่างั้นก็ให้พระมาขอขมา
พระก็ไม่มาแต่เสนอว่าจะจ่ายเป็นเงิน
เธอก็เลยประชดว่างั้นจ่ายมาเลยห้าแสน

พระไม่ได้โอนเงินให้แต่พระบอกเลิก

จะอยู่ยังไงหนูจะรู้สึกยังไง
หนูเสียไปหมดแล้วทั้งร่างกายหนูจิตใจหนู
หนูให้ไปหมดทุกอย่างแล้วหนูทุ่มเท
บางทีเสียการเรียนเพื่อที่จะได้อยู่กับเขา
ทำไมเขาทำกับหนูอย่างนี้หนูก็หนูก็เสียใจมากค่ะ อืม

ทีมข่าวก็เลยไปที่สถานที่ปฏิบัติธรรมที่ถูกกล่าวอ้างถึงนะคะ
แล้วก็ให้พระลูกวัดรูปหนึ่งเนี่ยพาไปที่กุฏิของพระที่ถูกกล่าวหา

เปิดเข้าไปดูเนี่ยปรากฏว่ามันก็มีเต็นต์นอนมีกรดมีของใช้ทั่วไปนะคะ

ก็ถามพระลูกวัดว่าเออแล้วพระรูปนี้ไปไหนเหรอ
พระลูกวัดบอกไม่รู้เหมือนกันว่าหายไปไหน
ทีมข่าวไปเจอญาติโยมขับรถกระบะจากสุรินมาปฏิบัติธรรมพอดี
พอรู้ข่าวเขาเลยบอกเอองั้นกลับก่อนดีกว่า

ตีรถกลับเลย

ค่ะก็ไปตั้งหลักก่อน
ตอนแรกจะมาปฏิบัติธรรมกี่วันนี่ สามวันค่ะ สามวัน

ทีนี้พระลูกวัดรูปหนึ่งเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
มาอยู่ที่สถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ได้ห้าเดือนแล้ว
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีเรื่องแบบนี้
เพราะปกติทุกวันเนี่ยเวลาค่ำ
พระที่นี่มีอยู่ด้วยกันเจ็ดรูปก็จะพากันเข้ากุฏิหมด
แต่เพิ่งจะมารู้เมื่อเช้านี่แหละมั้ง
ว่ามีพระสองรูปหายไปจากสำนักปฏิบัติธรรม
ประมาณห้าหกเดือน
ก็ช่วงมีเรื่องพอดีเนอะ
ว่ามีศรีกามายามวิการอะไรแบบนี้?
ไม่รู้ไม่รู้
คุยกับผู้ใหญ่บ้านขามพัฒนาก็บอกว่าเออไม่เห็นพระรูปนี้ตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ
แต่ว่ามีพระอีกรูปนึงมาทำวัดเช้า
คิดว่าอาจจะหนีไปเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาหรือเปล่า
เพราะว่าข่าวมันออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เลยคิดว่าคงจะหนีอะ
แต่ก็คงจะไปอยู่วัดไหนไม่ได้ละมั้ง
เพราะข่าวมันก็ใหญ่นะ

ก็บอกว่าเออก็รู้เรื่องนี้จากข่าวเหมือนกัน
แล้วแล้วคิดว่ายังไงนี่คุณยาย
ถามคุณยายสายทองคุณยายคิดว่าไงอะ
ก็ยายว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะ

เพราะชาวบ้านก็ยังศรัทธาในพุทธศาสนา
แต่เสียใจเหมือนกันนะผิดหวังด้วย
ที่พระนักพัฒนาที่เป็นถึงดรเนี่ย
ทำผิดศีลร้ายแรงขนาดนี้
เดี๋ยวรอติดตามต่อแล้วกันนะคะว่า
ยังไงสำนักพุทธต้องต้องลงไปตรวจสอบไหม